ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเจอนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เดินเข้ามาในร้านแล้วขอกินมะขามแช่อิ่ม
บอกให้เด็กเนี่ยทำพริกเกลือให้ด้วยสั่งแบบนี้เลยนะคะ
แต่เจ้าของร้านเขารู้สึกแปลกเพราะว่าเอ๊ะทำไมเป็นพระไม่สำรวมเลย
คิ้วก็ไม่โกนผมก็ไม่โกนนะคะก็เลยนิมนต์ออกจากร้าน
ปรากฏว่าชายคนนี้โมโหค่ะทำร้ายร่างกายเธอ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะนี่คุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้พระหรือเปล่า เนี่ยค่ะแล้วผู้หญิงอันนี้เป็นภาพถ่ายขออภัยนะคะ
เนี่ยค่ะผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่า เขารู้สึก รู้สึกว่าไม่ใช่
รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วนี่คือร่องรอยที่ทำร้ายร่างกายเขาไว้นางสาวธนัทพรบุญเหมือนอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่เพชรบูรณ์เธอบอกว่าเมื่อวานช่วงเช้าเนี่ย
มีผู้ชายแต่งกายเหมือนพระสงฆ์เดินเข้ามาในร้านขอมะขามแช่อิ่มถุงหนึ่ง
แล้วก็ให้ลูกน้องเธอทำพริกเกลือให้ด้วยเอาพริกเกลือด้วย ครบเลยนะ ครบเลย
แต่เธอเนี่ยสังเกตบอกท่าทางแปลกเหมือนคนเมาคิ้วก็ไม่โกนศีรษะก็แบบนี้ค่ะ
ไม่โล้นก็ถามว่าใช่พระจริงหรือเปล่า
ทำไมไม่โกนผมแล้วทำไมไม่สำรวมนะ
แล้วก็เชิญผู้ชายคนนี้ออกจากร้าน

เธอก็เลยบอกเอาไม้อันนี้ฟาดกลับไป

แล้วเขาก็มาฟาดหนูเลยหนูก็เลยเอ้าทำไมต้องมาฟาดขนาดนี้
หนูก็เลยก็เอาไม้กวาดมาตีตีพระใช่ค่ะ
เราคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่พระละ ไม่ใช่พระละ
เพราะว่าพระอะไรก็มันมันก็ไม่น่าศรัทธาแล้วค่ะ
ถ้าถ้าตีผู้หญิงขนาดนี้หนูก็เลยไม่ไม่ศรัทธาแล้ว
หนูก็เลยเอาไม้กวาดมาฟาดฟาดฟาดฟาดแล้วหนูก็เอาไม้
มันก็เซไปตรงนู้นแล้วหนูก็เลยเอาไม้กวาดเขียบถุงถุงย่ามเขาลงค่ะ
แล้วหนูก็เลยจับขวดน้ำปลาได้เครื่องใส่เลยค่ะ โชคร้าย มาเจอพี่ธนัทพรเข้า ฟาด
โอ้นี่ นี่โชว์ไม้ที่ตีด้วย เธอของเธอไม้กวาด
ที่สวนกลับไปนี่คือไม้กวาดคือแล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปอย่างในภาพเนี่ยค่ะ
เพื่อนบ้านช่วยกันตามจับนะคะ นี่เขาไล่ตามจับกัน นี่นี่นี่
หนีค่ะเข้าไปในป่าข้างทาง เนี่ยค่ะ หนีเข้าไปทัน ครับ
สุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความไว้นะคะที่สพหล่มศักดิ์
คือพลเมืองดีเขาผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีเขาบอกเขาพยายามจะจับข้อมือ
ผู้ชายคนนั้นไว้แล้วก็แจ้งตำรวจพอตำรวจใกล้มาถึงสะบัดแล้วหนีเข้าไป
พอเขาตามเข้าไปเนี่ยผู้ชายที่สวมชุดเหลืองเนี่ยนะคะ
แต่งกายคล้ายพระเนี่ยคว้าอาวุธมาก็เลยเนี่ยค่ะ
ก็เลยต้องกลับไปเอากระบองมาป้องกันตัวแต่กลับมาอีกทีก็หายไปแล้วนะคะ
ตำรวจสพลมศักดิ์ก็ติดตามตัวชายคนนี้แล้วนะคะ
ไปสอบถามวัดที่ผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นพระลูกวัดทุกรูปก็ยืนยันว่าไม่มีพระรูปนี้ในวัด
อ้างด้วยว่าว่าสังกัดวัดไหนแต่วัดเขาบอกไม่ใช่ไม่มี
เดี๋ยวก็คงต้องตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ